ประเทศไทยของเราสัปดาห์นี้ต้องระวังสามน้ำค่ะคุณผู้ชม นั่นก็คือน้ำเหนือ
น้ำที่เกิดจากฝนตกและน้ำที่เกิดจากน้ำทะเลหนุนสูงค่ะ
ล่าสุดน้ำเหนือเนี่ยได้เคลื่อนตัวนะคะลงมาที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพญาแล้ว
เพราะฉะนั้นคนไหนนะคะท่านผู้ชมท่านใดที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาต้องเฝ้าระวังค่ะ
ในขณะที่กลางสัปดาห์นี้คุณผู้ชมค่ะยังคงมีร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่ทำให้เกิดฝนลงมาซ้ำเติมสถานการณ์น้ำท่วมค่ะเพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่ค่ะ
พายุลูกนี้นะคะจะพัดเข้าไทยหรือไม่เราต้องจับตาลมหนาวค่ะ
ถ้าเกิดมีลมหนาวแรงพายุลูกนี้อาจจะพัดเข้าไทยค่ะเพราะฉะนั้นยังคงต้องจับตากันต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
อย่าลืมเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศกันทุกวันค่ะคุณผู้ชมวัน